สุดวันนี้วันลอยกระทงมีความร้องเพลง
อืม คิดว่าเทศกาลกันไปสักนิดนึง
ไม่เขาคิดว่าเหมือนเค้ก
แต่ว่าจริงๆอะปกติเวลาถ้าแบบ

ก็จะแบบว่าเป็นเค้กในจินตนาการของนาง

ลอยกระทงได้ยังหรือว่ายังไม่ได้ลอยกระทงอะร้องได้

ก็ร้องได้ ก่อนถ่ายคลิปก็ฝึกแล้ว

ก็รู้สึกว่าเออก็เขาก็โตขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมัน

หลายๆอย่าง แม่สบายขึ้นไหมคะ เออ

นะ เออ เออ มีแอบย่องๆไปดูเขาบ้างไหม แบบ เออ

เขาไม่ให้ ใช่ ไม่ได้ เกาะรั้วไม่ ได้ใช่ไหมคะ

อะไรอย่างเงี้ย คือปกติปกติคุณแม่
ลาส่งรูปเข้าไปมันคือใจหายของเราไม่มีเลยเหรอคะ

แล้วก็รู้ว่าจริง
ยิ่งตัดให้ง่ายมันก็จะยิ่งง่าย

วนเวียนไปอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเด็กก็ไม่

คือแค่สองสามวันเขาก็แบบปรับตัวได้

ร้องนิดหน่อยเหมือนกับว่า อย่างวันแรกที่ไปเรียนเนี่ย

เขาก็จะเพลิดเพลินแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมาก

แต่ว่าพอเหมือนพอเราบอกว่าเราจะไปแล้วนะ

ก็แบบก็เพื่อนๆเขาก็เหมือนเดิมแล้วก็มี

หลังจากนั้นก็คือเขาก็เข้าใจว่าเขาต้องมาโรงเรียน
แล้วก็โรงเรียนก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ อืมน่า กลัว ทุกวันนี้คือชอบไปโรงเรียนเลยไหมคะ

กลับมาเขาก็จะมีแบบมีบ่นนิดนึงว่าไม่อยากไป

เออเหมือนกับว่าเขาไปสัมผัสมาแล้วว่าแบบ เออ
ได้เที่ยวได้เล่นแบบไม่ ต้องแบบเออ

พอเขากลับไปก็คือโรงเรียนมันก็สนุกอะ
เพราะว่าเขา เขายังไม่ได้เน้นเรื่องวิชาการเรื่องอะไรอย่างเงี้ย กับความซนพี่โฮพี่ชมเองมีความเป็นห่วงไหมฮะน้องๆเวลาแบบไม่อยู่ในสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยไป
คือชมก็มี back office ที่ที่ดีอะเนาะก็คือไม่
คือถ้าไม่ใช่คนที่ชมไว้ใจคือชมไม่ฝากกับใครเลยทั้งสิ้นอย่างคุณ พี่โอจะต้องมีส่งรายงานส่งมาบอก อะไรยังไง อืมเอออ๋อคือ

เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าวันนี้ลูกเราเป็นยังไง
หรือว่าถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ไปรับ
เขาก็จะมีอีเมลมาบอกนะว่าวันนี้แบบน้องเป็นยังไง

แบบอะไรอย่างเงี้ย เขามีมาเล่าให้ฟังไหมคะว่าเพื่อนที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง เขายังเล่าไม่

เวลาบางทีไปแบบเดินห้างอะไรเงี้ยเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเขาเขาก็จำ เพื่อนเขาได้ อ่า

เพราะว่าเหมือนกับว่าผู้ปกครองบางคนก็ยังไม่ได้ส่งลูกมาแบบอายุเท่านี้อะไร
แต่ว่าปีต่อไปเนี่ยเหมือนกับว่าขึ้นเป็นเตรียมอนุบาลปีสองเนี่ย อืม
มันก็จะมี สองห้องแล้วอะไรเงี้ยที นี้ก็ต้องก็ต้องจับแยก อ่า

คือเป็นความตั้งใจของพี่ชมอยู่แล้วว่ายังไง
คือจริงชมก็รู้แหละว่าระยะยาวยังไงเขาก็แบบเขาต้องให้แยกอยู่แล้ว
เพราะว่าเด็กเขาก็จะได้มีความเป็นแบบเป็น independent เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วย
เพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะแบบว่าเขาก็จะอิงกันพิงกันอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดเลย

เขาเองด้วยอะ เรียกว่าเข้าสังคมสายฟ้าพายุเข้าสังคมเข้ากับเพื่อนๆได้ดีไหมคะพี่ชมในสายตาเรา ก็จริงๆ

เพราะจริงๆตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนแล้วเราก็พาเขาไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย

ฝดแต่พยายามไม่ให้น้องใช้ชีวิตเป็นแฝดตัวติดกันตลอดเวลา
คือสอนให้เขารักกันเหมือนพี่น้องปกติอะแหละค่ะแต่ว่า
เดี๋ยว คือชมก็อยากจะวางให้แบบช่วงระยะเวลาที่เราท้องมันไม่กระทบ
งานไม่กระทบการเดินทางเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างจะสบายใจแล้วว่าชมแบบน่าจะเอาอีกแน่ๆ

ก็คิดว่าก็ดูแลตัวเองดีพอสมควรนะ
ก็จริงๆงานก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าหนักมาก

แต่ว่าก็พยายามพยายามดูแล

จะตั้งใจทำให้มันเป็นเพศเลือกเพศไปเลยนะคะพี่
ก็อยากได้แต่เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนึง
สุดท้ายได้อะไรก็ก็ต้องตาม
ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนไหมคะ ก็ มีบ้างค่ะ

คือไม่ได้มั่นหน้าขนาดนั้นนะแต่ว่า แต่ว่ามันก็ได้แค่ไหนแค่นั้นอะไรเงี้ยได้แค่ไหนแค่นั้น
เราก็ทำดีที่สุดในในส่วนของเราอะไรเงี้ย
ถามถึงรูปบ้างค่ะพี่ชมขาที่ขี่คอพี่โน้ต
ค่ะ เออเป็นไงคะคุณพ่อพูดได้ว่าฟิตปังอยู่
ฟิต เอออันนั้นคือถ่ายถ่ายเล่นกันไปเที่ยวอะไรยังไงครับพี่ชม ออกกำลัง

ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะ เออ
แต่ก็มีแบบไปออกกำลังกายกันสองคนบ้างใช่
เพราะว่าคือถ้ามัวแต่รอกันก็จะไม่ได้ออกอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็มีว่าเนื่องจากว่ามันเป็นสถานที่ของแกใช่ไหม
ก็บางทีก็ก็สวนกันไปมาในยิมบ้างอะไรบ้าง
เออก็เรียกว่าเล่นประจำอยู่ที่สามีไปเลย
ใช่ก็พยายามก็มันก็ไปเล่นที่อื่นไม่ได้แล้วป่ะ

ชมไม่ได้แบบ

แล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเงี้ยมันก็มันก็ครบดีด้วย
แล้วก็สถานที่ก็ไม่ได้ไกลบ้าน

เป็นการประกาศไหมคะว่าอะคิดแล้วนะพร้อมแล้วกับปั๊มปั๊มคนต่อไปอะไร มันโยงกลับเข้ามา ใช่ไหมใช่ไหมพี่ชมใช่ไหม เราจะ

เรื่องของการดูแลตัวเองมันควรจะเป็นไลฟ์สไตล์

แล้วเราก็ทำให้มันไปถึง

อะไรเงี้ย โอเค ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ